พาไปดูเรื่องราวที่แบบว่าแหมน่ารักหน่อยดีกว่าเน
ถูกต้องเอาเป็นว่าเป็นเหมือนกับวิถีพ่อลูก
อะไรอย่างนั้นเวลาไปเดินเที่ยวเล่นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
คุณพ่อคุณลูกเขาก็จะมีความน่ารัก
โดยเฉพาะใครมีลูกลูกสาวอย่างนี้
ก็จะแต่งตรงแต่งตัวให้น่ารัก

ถูกต้องค่ะไปดูพ่อลูกคู่นี้
เขาจะน่ารักกันขนาดไหนแล้วไปเดินที่ไหนกันบ้าง

โอ้โหแล้วไม่ธรรมดาเดินสองขาด้วย

ดูท่าเดินดูท่าเดินดูภูมิใจในชุดที่ใส่

คุณชิสาน้องใบตองดูไกลบางทีไม่รู้จริงนะ

เออแล้วทำไมลูกสาวบ้านนี้จมูกโด่ง
แปลกใจตรงที่ว่าเดินสองขาได้นานมาก

เป็นความสามารถพิเศษของน้องหมาตัวนี้ด้วย

แล้วที่สะดุดตาก็คือชุดไงคะ
ชุดเนี่ยโอ้โหเรียกว่าเป็นแฟชั่นนิสต้าก็ว่าได้
ใครเห็นแล้วต้องหันเหลียวขวับกลับมาดูว่าเอ๊ะ
น้องหมาตัวนี้เป็นใครมาจากไหนชื่ออะไร

แล้วคุณพี่เจ้าของเนี่ยเขาจะพาน้องป๊อปปี้เนี่ยนะ
ใส่ชุดสวยมาเดินแบบนี้ทุกวัน
บางวันนะคุณมาในชุดเด็กดอย

มีให้ดูมาในชุดเด็กดอยแบบจัดเต็มเลยนะคะ

บางวันนะก็มาในธีมใสสไตล์แบบนักเรียน

จะแปลงกายน้องหมาน้องแมวที่บ้านบ้าง

กล้ามเนื้อนิดนึงได้อยู่ แซวเล่น